ทุกวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าไบโอกรุ๊ปเนี่ย
โชคดีมากที่ภาษาง่ายคือไม่ได้กู้แบงค์นะครับ
ใช้เงินสดบริหารตลอดกระแสเงินสดนี่โคต

ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่นะครับ
ตื่นเช้ามานี่ผมคิดอยู่สองข้อ

คือข้อที่สองที่ผมตื่นมาแล้วผมคิดตลอดเลยว่า

จริงๆมันก็ยังไม่แตกต่างจากตอนที่ล็อกดาวน์ครั้งแรกนะครับ
สองปีที่ผ่านมาเกือบๆสองปีเนี่ย

เออคิดอันดับแรกก่อนเราเราต้องรู้ก่อนว่าเราขายใครถูกไหมฮะ

ตอนนี้มันมีปัญหาแล้วเพราะว่าต่างชาติไม่ไม่เข้ามา
เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเราต้องเปลี่ยนเป้าหมายที่จะแบบ

ซึ่งจริงๆก่อนหน้ามีโควิดเราก็มี ตลาดคนไทยอยู่บ้าง

ถามว่าพยุงจนกำไรไหมมันมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าที่ใบหยกเนี่ยก็
พนักงานเป็นพันนะฮะหลายพันคน
ค่อนข้างต้องแบกตรงนี้เยอะหน่อยครับ
คือผมคิดว่าทุกโรงแรมน่าจะคล้ายๆกันไม่ใช่เฉพาะทางใบหยกกรุ๊ปนะครับ
คือแน่นอน เราเราก็รอที่ประเทศจะเปิดครับ

แล้วก็อันที่สองก็น่าจะเป็นตลาดออนไลน์นะครับ
ที่ที่เราต้องเข้าถึงเขาให้ได้มากๆ
อย่างของใบหยกก่อนที่จะ มีโควิดเนี่ย
ก็แน่นอนลูกค้ากลุ่มจีนจะเยอะที่สุดนะครับ
ซึ่งผมเองก็ บุกตลาดออนไลน์จีนอยู่ นะครับ

แล้วก็มีการรีวิวโดยคนจีนที่อยู่เมืองไทยอะไรแบบนี้ครับ

ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องที่สามคือเรื่องอาหารเนี่ย

คือตอนนี้ก็คลายล็อกดาวน์ละให้นั่งทานในร้านได้ละ

เราก็ปรับตัวก็นั่งห่างกันหน่อย
แล้วก็ เอ่อ ให้พนักงานตักให้อะไรอย่างเงี้ย

ส่วนแรกคือผมอยากมีความทรงจำของผมเก็บเอาไว้เอง
เหตุผลที่สองก็คือจริงๆเราก็ได้บอกกับ

มันไม่ได้มีแค่ว่าต้องมากินข้าวในโรงแรมนะ
แล้วก็ส่งเองโดยพนักงานโรงแรม
ไม่ใช่ต้องไป เอ่อ เป็นพี่แกร็บ พี่ พี่ไรเดอร์

วันนี้ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์

ทุกคนต้องอยากบอกว่าเราอยากจะขายอะไรถูกไหมครับ

เราเป็นเพื่อนกันในในช่วงที่มันวิกฤต
แล้วก็พยายามทำให้คนหลายคนไม่เครียดอะไร
มันมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมอะ
การตลาดเนี่ยมันไม่มีไม่มีถูกไม่มีผิดนะอย่างแรกนะครั
หรือว่าการลดราคาแบบลดแลกแจกแถมแล้วไปยืน
ผมว่าส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่นะครับ

ชอบเราแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาเที่ยวอีก
หรือว่าความวาไรตี้มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในองค์กร
ตื่นเช้ามานี่ผมคิดอยู่สองข้อ

เพราะว่าต้นทุนเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปจากตอนที่

ถามว่าทำยังไงโดยไม่ได้ไล่ลูกน้องออกเลย

ส่วนลูกน้องเนี่ยผมใช้กระจายเอาครับ
คือว่าจากหนึ่งสาขาที่เคยมีแบบยี่สิบคนเนี้ย

ก็อาจจะกระจายไปทำ สาขาใหม่ที่จะเปิดอะไรเงี้ย

แต่ว่าผมก็บอกน้องๆว่าตัวหารมันก็น้อยนะ
เวลาที่บริษัทมีงบที่จะเพิ่มเงินเดือนให้อะไรได้เนี่ย

อันนี้คือข้อแรกคือผมบริหารต้นทุนครับ
คือข้อที่สองที่ผมตื่นมาแล้วผมคิดตลอดเลยว่า

เพราะว่าอะไรที่ทำให้มันให้มันเป็น in trend หรือกระแสเนี่ย
บางคนก็ไปทำลูกชิ้นยืนกินไหม

ผมว่ามันเป็นเรื่องราวที่ตอนนี้มันขายได้ก็
ก็ผมพยายามช่วยกันคิดตลอดครับ

ยังมีออกไอเดียอะไร ใหม่ๆตลอดครับ
มีไหมครับพี่น้องๆมาปรึกษาว่าเออ

คือเยอะ มาก ไม่รู้ว่า จะอาชีพอาชีพในวันอนาคตข้างหน้าเรา
ควรจะเดินไปทางไหนดีอะไรเงี้ยครับพี่

บางทีก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดน้องๆได้ดู

ผมก็เข้าใจนะว่าแบบใครๆก็อยากมีตังค์อะเอาจริงๆใช่
ซื้อของที่ตัวเองชอบซื้อบ้านขอสาวแต่งงาน

ชีวิตที่มั่นคงขึ้นทุกคนต้องอยากได้อยู่แล้ว
จริงๆน้องที่แบบสามสิบกว่ายี่สิบกว่าเนี่ย

แล้วก็อยู่ในยุคที่ ศึกษาง่าย

แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีข้อดีข้อเสีย
เราก็เลือกเสพเฉพาะสิ่งที่มันดีพัฒนาตัวเองนะครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ
ผมว่ามันอยู่ที่โอกาสอะ
แล้วก็แล้วก็ความพยายามอะ
เก่งด้านใดก็พยายามจะเก่งให้มันด้านนั้นให้มากที่สุด

แล้วจนแบบลองทำทุกทางแล้วจนจนมัน
มันยังไม่เห็นว่าเรา เราจะ success ด้านไหนฮะ
เอาง่ายๆตอนก่อนนอนคุณเปิดดูอะไรบ้างอะ
นะครับแล้วก็อาจจะทำได้ดีกว่าคนอื่น
อันนี้คือสำคัญมากเลยว่า

อย่าใช้ตังค์เยอะเกินไปในการลงทุนทำธุรกิจ

ผมว่าห้าบาทก็เยอะนะลงทุนอะ
เรามีประสบการณ์จากโควิดใช่ไหมครับเรา

ถ้าไม่พร้อมก็ทำงานประจำไปก่อนอะไร
ที่จะเน้นน้องๆเข้าไปอะครับ

ส่วนตัวผมคิดว่าผมว่าอสังหามั่นคง
อาจจะตีความเป็นโรงแรมอย่างเดียวคงไม่ได้
เพราะว่าโรงแรมก็อาจจะเปลี่ยนเป็น
แต่ถ้าย้อนกลับมาทางด้านโรงแรม

แต่อีกไม่กี่ปีอะผมว่ามันก็กลับมา
เพราะยังไงคนเราก็ต้องเที่ยวอะครับ

แน่นอนคนจีนคนสิงคโปร์คนญี่ปุ่นอะไร

ตอนนี้ใบหยกไม่ได้เป็นตึกสูงที่สุดในประเทศไทย
ใช่ไหมครับมีมีตึกของมหานครเขา

เพราะว่าถึงไม่ใช่ตึกมหานครเดี๋ยวอีกหน่อยอีกห้า

แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยที่ที่เราจะรักษาไว้แล้วก็จะทำต่อไปเนี่ย
ก็คือผมว่าอยากให้เป็นตึกที่อยู่คู่คนไทยอะครับ